แต่คืนเดียวเนี่ยสามคันรวด

เราเคยบอกว่าบางทีต้องล็อกคอรถใช่ไหม

กล้องวงจรปิดที่เราวงเอาไว้เนี่ย
อันนี้คือตอนก่อเหตุกลุ่มผู้ก่อเหตุมากันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งแบบนี้
แล้วยังไงผู้ชายสามคนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายกันมา

นี่มอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าบริษัทรับติดตั้งแอร์นะ
ที่บางปะอินอายุทยาค่ะ

นาทีไม่ถึงด้วยครับเนี่ยพอก่อเหตุเสร็จเข็นรถออกมา โอ้โหนี่มันมืออาชีพนะเนี่ย
เออแต่มืออาชีพแบบนี้นี่ไม่ดีเลยมิจฉาชีพชัดนะ
หลังจากนั้นเนี่ยก็พอมีรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนจอดรออยู่ใช่ไหม
ออกมาเอาก็ถีบถีบดันรถมอเตอร์ไซค์ไป
เขาบอกว่ารถมอเตอร์ไซคันนี้นะ
เป็นรถของพนักงานแล้วสงสารคนโดนขโมยอะ
อันนี้ให้ดูอีกมุมนึงค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเจ้าของรถมอเตอร์ไซคันที่โดนขโมยอะ
เขาเพิ่งจะผ่อนมาได้แค่สี่เดือนเอง
นี่มาขโมยแบบนี้สงสารผู้เสียหายลองฟังหน่อยค่ะ
ประมาณตีสามก็พองัดไม่ได้ก็เหมือนเข็นเหมือนเข็นกันไปเพราะ
แล้วก็อีกคนนึงอยู่บนมอไซค์ พอเสร็จแล้วก็เหมือนประมาณว่าค่อยๆงัดแล้วก็เหมือนขับ ขับลากอะที่เขา อ่าถีบใช่ค่ะถีบ ออกไปทางทางด้าน ใช่สายเอเชีย รถ ถีบไปนะพี่นะ ถีบออกไป สายเอเชียเหรอพี่
น้องเขาก็เพิ่งผ่อนได้แค่สี่เดือนมันมันเยอะค่ะมันเริ่มเยอะแล้วยิ่ง
ช่วงนี้มันช่วงใกล้ปีใหม่ด้วยมันน่าจะแบบ

ถ้าถ้าแบบไม่ ถ้านิ่งก็กลัวมันอาจจะวาด
ใช่ถ้าไม่ทำอะไรเลยมันพี่ว่ามันก็จะยิ่งเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เลยอยากฝากตำรวจแหละแต่ว่าเราเราก็ต้องป้องกันของเราด้วย
แต่ว่ามันบางทีมันก็ป้องกันไม่ไหว อ่า

ตอนตีสี่นะคุณผู้ชมที่เราวงกรอบแดงเอาไว้
หลังจากนั้นมาก่อเหตุอีกตอนเจ็ดโมงเช้า

ใช่ค่ะเนี่ยคือมันอยู่ห่างจากจุดแรกที่ก่อเหตุไปสักประมาณห้าร้อยเมตร
อันนี้มีรั้วรอบขอบชิดด้วยนะแต่ว่าประตูเปิดแง้มอยู่เมื่อกี้เห็นไหม

เดินเข้ามาแล้วค่ะทีนี้พอมาตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชม
มาขโมยก็ใช้เวลาแป๊บเดียวดูสิสิบนาทีได้
แล้วคิดดูนะช่วงแบบหยุดปีใหม่หยุดแบบจะหยุดเทศกาลยาวแบบนี้
ก็ตั้งใจว่าจะนอนตื่นสายไง นี่เจ้าของรถบอกแบบนี้นะ
ก็กะจะนอนตื่นสายซะหน่อยพอตื่นออกมาจะไปซื้อข้าวกินซะหน่อย
เอ้า รถฉันไป ไหน อืม รถหาย ใช่ค่ะแล้วเขาก็คุยกันในกลุ่มด้วย
ในกลุ่มไลน์ก็เลยรู้ว่าไม่ใช่แค่สองจุดที่โดนนะ ครับ
ยังมีอีกจุดหนึ่งในพื้นที่บางปะอินก็โดนขโมยเหมือนกัน
เราอาจจะไม่ได้มีภาพมาให้คุณผู้ชมดูนะแต่การก่อเหตุแบบนี้นะ
อุ้ยนี่ทำกันมาในวันเดียวในคืนเดียวแฮทริกสามคันเหรอ
เพราะว่ารอบแรกให้ดูภาพไปแล้วขโมยที่ร้านติดตั้งแอร์
ที่สองข้ามมาอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อีกจุดหนึ่งคือไปขโมยที่หอพัก
คุณผู้ชมเอาฝากตำรวจหน่อยได้ไหมมาดูแลมากวดขันหน่อย
จับแก๊งนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยนะคะ
หนูนอนอยู่ในห้องว่าเป็นวันหยุดวันแรก
ว่าจะตื่นสายสายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตื่นออกมาว่าจะไปหากับข้าวกินตอนเก้าโมง
ก็ออกออกมาถามแฟนเอ้า รถจอดไว้ตรงไหนแฟนบอกว่าจอดไว้ที่เดิมค่ะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมยังไงฝากตำรวจด้วยนะคะ
จะได้จับกลุ่มตัวแก๊งพวกนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยค่ะ ครับ